คุณกำลังฟังไทยรัฐพอดแคสต์เพื่อนคู่หู
กันกับดีเจพี่อ้อยนภาพร
กะว่าตลอดทั้งเดือนจะพูดคำว่าสวัสดีปีใหม่
ไปเรื่อยๆ เผื่อว่าปีที่แล้วเหนื่อยเหนื่อยปีใหม่ปีนี้
น่าจะเป็นปีที่เหนื่อยน้อยลงจับสิ่งนั้นสิ่งนี้ได้
ง่ายขึ้นและไม่ว่าจะจับต้องธุรกิจใดๆขอให้
เห็งปังปังที่สำคัญสุขภาพแข็งแรงนะคะทั้งร่างกาย
และจิตใจเลยถ้าวันไหนก็ตามรู้สึกอ่อนแรงหรือว่า
อยากคุยด้วยจังเลยอยากมีปัญหามาเล่าสู่กันฟังพื้น
อาทิตย์เราเจอกันแบบนี้ล่ะบางคนฟังไปออกกำลังกาย
ไปบางคนฟังไปขับรถไปเผื่อจะได้วิธีคิดจากชีวิต
ของหลายๆคนที่ส่งเรื่องราวเข้ามาคุยกัน วันนี้เป็น
วันหนึ่งที่คำถาม ไม่รู้สิพี่อ้อยว่ามันหนัก คำว่าหนักหนัก
ครับต้นปีคือคำว่าหนักคือ มันเหมือนกับว่าจะมีทาง
แก้ปัญหาแต่มันอยู่ที่ว่าเจ้าของคำถามนี้อยากแก้
ปัญหาแล้วหรือยังนะคะอะมาฟังกันดูสวัสดีค่ะพี่อ้อย
คะขอใช้นามสมมติว่าน้องบีอยากนำประสบการณ์รักอันเลวร้ายของหนูมาแชร์หวังว่าพี่อ้อยจะรับฟังเรื่องราวของหนูนะคะยินดีที่สุดเลยค่ะหัวใจพังพี่ฟังได้เสมอ บีทำงาน
คนตอนนี้เนี่ยลูกก็ให้ทางบ้านของแม่แฟนเลี้ยงเราอยู่
กันมาเกือบสิบปีค่ะสามีของบีดูแลค่าใช้จ่ายทุก
อย่างเพราะว่าบ้านพ่อแม่ของบีเป็นหนี้คือประสบปัญหาเรื่องการเงินน่ะนะคะ
ก็เลยทำให้บีต้องส่งเงินเดือนของตัวเองไปใช้หนี้ให้ที่บ้าน
แฟนก็ไม่เคยว่าเราในเรื่องนี้เลยที่เราไม่ช่วยเขาส่งเสียเลี้ยงดูลูก
เขายังคงดูแลค่าใช้จ่ายของเราอย่างดีไม่เคยขาด
แต่แฟนบีมีข้อเสียค่ะเนี่ยพอได้ยินแบบนี้ปั๊บลุ้นเลยนะคะ
ว่าจะเป็นข้อเสียเรื่องอะไร เขาติดพนันบอลหนักมากค่ะพี่
ก่อนหน้านี้เนี่ยเขาเล่นแบบขำช่วงสองปีที่ผ่านมา
เริ่มเล่นหนักขึ้นเรื่อยๆจนบางเดือนเงินช็อต
พอบีบ่นแฟนก็บอกว่านี่เงินเขานะเขายังมีเงินส่งเสียลูกและส่งเสียเลี้ยงดูเราได้
ดังนั้นอย่ามาห้าม โห แค่ติดล็อกคำนี้ก็แย่แล้วนะคะ
ก็เลยไม่อยากทะเลาะปล่อยให้เรื่องนี้ผ่านไป
จนต้นปีที่ผ่านมาจำได้ว่าเป็นช่วงสิ้นเดือนมกราคมปีที่แล้ว
แฟนบอกว่าวันนี้จะไปกินเลี้ยงกับคนที่แผนก
บีก็เลยกลับมาห้องก่อนเกือบตีหนึ่งแฟนก็ยังไม่กลับ
ก็เลยปิดไฟนอนค่ะสักพักได้ยินเสียงกุญแจ
ก็คิดว่าแฟนคงกลับมาแล้วล่ะก็เลยไม่ได้สนใจอะไรก็นอนต่อ
สักพักรู้สึกได้ว่าเหมือนแฟนจะพยายามมาร่วมหลับนอนกับเรา
แต่เรารู้สึกได้ว่าคนที่เราสัมผัสไม่ใช่แฟนนี่นา
ก็เลยลืมตาขึ้นมาแล้วเพ่งมอง ตกใจมากค่ะ
คนที่อยู่บนตัวเราไม่ใช่แฟนแต่คือหัวหน้าของแฟนบีค่ะ
โหแย่มากเลยอะตอนนั้นบีทั้งร้องทั้งดิ้นและขัดขืน
แต่ก็สู้แรงเขาไม่ได้สุดท้ายบีโดนข่มขืนค่ะ
หลังจากเขากระทำบีจนพอใจแล้วสักพักแฟนบีก็ขึ้นมาบนห้อง
ตอนเห็นแฟนบีตกใจมากกลัวว่าแฟนจะเข้าใจผิด
ทำอะไรไม่ถูกเลยค่ะพยายามพูดปฏิเสธ
แล้วก็ฟ้องแฟนว่าเราโดนข่มขืนนะ
แต่แฟนนิ่งมากไม่พูดอะไรเลย
ยังยกกล้องมือถือมาถ่ายภาพเรากับหัวหน้าเขา
ความรู้สึกตอนนั้นคือตกใจมากทำไมเขาไม่โกรธ
หรือเข้ามาช่วยเหลือเราเลยเราโวยวายไม่หยุด
สักพักหัวหน้าเขาก็พูดขึ้นมาว่า
โวยวายไปก็เท่านั้นน่ะเพราะคนที่ให้กุญแจเขาขึ้นมาบนห้อง
คือแฟนของบีเอง โอ้โห แย่ไหมล่ะคะ

บีคาดคันแฟนจนได้ความว่า
บีติดหนี้พนันบอลเกือบสามแสน

ซึ่งถ้าเรื่องนี้ถึงบริษัทเขาโดนไล่ออกแน่นอน

แต่มีข้อตกลงว่าระหว่างที่แฟนหาเงินมาจ่าย
แฟนจะต้องยอมให้หัวหน้ามีอะไรกับบี

เพราะแฟนรู้ว่าหัวหน้าเขาสนใจบี

มันเป็นเรื่องที่โคตรเลวร้ายในชีวิตของหนูเลย

แต่พี่รู้ไหมคะความชั่วของแฟนบียังไม่จบ

ดังนั้นถ้าบียังรักลูกอยากเจอลูก

ตั้งแต่วันนั้นบีต้องทนทำเรื่องอย่างว่า

ทำไมชีวิตบีต้องมาเจอเรื่องแบบนี้ด้วย
ได้บ้างคะพี่นอกจากรอเวลาให้แฟน

เหมือนตกนรกทั้งเป็นเลยค่ะพี่อ้อยคะ

ในใจพี่อุทานคำว่าเลวบ่อยมากเลยนะ

นี่คือการขัดดอกอย่างนั้นหรือ
ให้เกียรติภรรยาที่เป็นแม่ของลูกตัวเองบ้างหรือเปล่า
เหมือนมองว่าภรรยาเหมือนจะมีอาชีพขายบริการเลยนะ
ตีค่าของเราเป็นราคา
นี่น้องยังนับว่าเขาเป็นสามีอยู่ไหมคะเนี่ย
แค่หาเงินได้ไม่เท่าเขาดูถูกกันขนาดนี้เลยหรือ

ไม่รู้นะว่าน้องต้องขัดดอกอะไรให้เขาอีกบ้าง
ถ้าเจ้าหนี้ทวงมากก็ให้มานอนกับเมียตัวเองแบบนี้เหรอคะ

เพื่อใช้หนี้ให้สามีที่ติดพนันบอลอีกนานแค่ไหน
ถ้าเขาไม่เห็นค่าน้องเรายิ่งต้องเห็นค่าตัวเราเองนะ
และถ้าเขายังบ้าการพนันแบบนี้
อนาคตอันใกล้ก็คงไม่มีปัญญาเลี้ยงลูกได้นานนักละค่ะ
เผลอๆไปกู้หนี้ยืมสินติดหนี้นอกระบบ
ให้เขามาใช้ความรุนแรงในการทวงหนี้

เอาจริงนะบีต้องคิดไปถึงขั้นนั้นแล้วเลยนะคะ
พึ่งพาเงินของเขาอย่างเดียวไม่ได้แล้วค่ะน้อง
ต่อให้น้องต้องใช้หนี้ให้ที่บ้านยังไง
น้องต้องพยายามหาทางออกให้ตัวเองได้แล้ว

เขาไม่ได้มองเราเป็นภรรยาที่เขารักนะคะ

เป็นทรัพย์สินที่จะโยกไปจ่ายใครก็ได้

คุณค่าของเรา เรายิ่งต้องเห็นคุณค่าในตัวเองนะบี

หรือแม้แต่สิ่งที่เขาพูดต่างนานา

อย่าให้เขามีแต่หลักฐานที่จะปั้นแต่งยังไงก็ได้
ถ้าน้องไม่มีหลักฐานอะไรของตัวเองบ้างเลย

น้องยังต้องพยายามที่จะดีกับเขาเหมือนที่เคยเป็น

บอกเขาด้วยว่าเราเสียใจแค่ไหนนะที่เขาทำแบบนี้

ถ้ามันสามารถช่วยให้เธอแก้ปัญหาของเธอได้
ถือว่าฉันช่วยโดยการเอาตัวเข้าแลกกันแล้วกัน
เลยว่าน้องต้องเก็บเป็นหลักฐานทั้งหมด จะได้ใช้มันไหมไม่มีใครรู้ค่ะ
แค่น้องก็ต้องหาทางสู้ในทางของน้องเหมือนกันเพื่อจะออกจากวงจรอุบาทนี้
บ้านคุณแม่แฟนที่ช่วยเลี้ยงลูกเรา เราก็ต้องคุยและเจรจากับเขาดี
ไม่ได้บอกให้ไปฟ้องนะคะ แต่คุยกันเพื่อที่จะทำให้เขายังรู้สึกว่าเรายังเป็นคนเดิม
ให้ความอบอุ่นกันในฐานะแม่ของลูก เอ่อ คุณแม่คะ หนูขอคุยกับหลานนิดนึงได้ไหมคะ
แต่สิ่งที่เราวางแผนคร่าวๆได้คือถ้าวันใดวันหนึ่งข้างหน้ามีอะไรเกิดขึ้น
เราจำเป็นต้องพาลูกไปเลี้ยงเอง ถ้าตอนนี้น้องตัดขาดจากการดูแลลูก
ไม่ได้ส่งเสียเลี้ยงดูแถมยังไม่ได้ส่งเสียงเพื่อให้ลูกได้คุ้นเคย
หรือรู้สึกว่าเราไม่ได้หายไปไหนคุณแม่แฟนอาจจะเอาจุดนี้เป็นจุดที่บอกได้ว่า
ยังไงก็ตามเราไม่มีปัญญาเลี้ยงลูกตัวเองแน่นอน
คือพี่ไม่อยากให้มองโลกในแง่ร้ายนะแต่น้องต้องมองโลกในแง่ความเป็นจริง
ว่ามันสามารถร้ายไปถึงจุดนั้นได้เลยนะ มีคนเยอะแยะมากมายค่ะที่ติดหนี้มหาศาล
เขามีการเจรจาประนอมหนี้ค่อยจ่ายค่อยใช้แบบที่ไม่ต้องลดคุณค่าตัวเองแบบนี้
ที่สำคัญน้องบีต้องมีทีมค่ะไม่ว่าจะเป็นครอบครัวเราหรือใครก็ตาม
ฝูงที่ไว้ใจได้เรื่องแบบนี้น้องสู้คนเดียวไม่ได้นะ
อาจจะไม่ได้เล่าทั้งหมดแต่ขอความเห็นคุณพ่อคุณแม่คะ
สิ่งที่เกิดขึ้นกับชีวิตของหนูวันนี้เราทำยังไงดีนะที่หนูสามารถประนอมหนี้ได้
หรืออาจจะบอกท่านก็ได้ว่าตอนนี้เรากำลังถูกคุกคามนะ
ทุกอย่างใช้เวลาเพื่อจะพาตัวเองออกมาจากภาวะพึ่งพิงค่ะ
ยังทำไม่ได้ตอนนี้แต่อย่าคิดว่าทำไม่ได้ตลอดไป
ถ้าคิดว่าจะอดทนพี่ว่าคนเห็นแก่ตัวยิ่งเบียดเบียน
และสามารถให้ผู้ชายคนอื่นนอนกับเมียตัวเองได้
ต่อไปอาจจะไม่ใช่แค่หัวหน้างานของเขาค่ะ
ตอนนี้มันยากจะเยียวยาหรือว่าเปลี่ยนเขาแล้วนะ
ถ้าน้องมีโอกาสค่อยเก็บหลักฐานไปเรื่อย
จะใช้ทำอะไรอยู่ที่เขาปฏิบัติตัวกับเรายังไง
ตอนนี้เขาเลี้ยงดูเราและลูกได้
ถ้าติดพนันขนาดนี้อีกไม่นานค่ะน้องค่ะ

จะฝากชีวิตไว้ในมือเขาได้จริงหรือ
ยังไม่นับตักกะป่วยที่ช่วยทำให้เรา
เห็นธาตุแท้ของผู้ชายที่เป็นสามีของเราได้มากขึ้น
น้องจะเลิกไม่เลิกยังไม่ต้องประกาศตอนนี้ก็ได้ค่ะ

แค่เราต้องดูหนทางดูรู่ทาง
ที่เราสามารถออกจากชีวิตของเขาได้จริง
ถามว่าเงินสำคัญไหมสำคัญค่ะ

จะต้องปิดทุกทางออกในชีวิตเรา
หรือแม้แต่ให้เราต้องทำตัวไร้ค่า
เพื่อแลกเงินใช้หนี้ให้สามีขนาดนี้

ถ้าใช้ไม่ทันหรือใช้ให้เขาไม่ได้
อาจต้องนอนขัดดอกอยู่เรื่อยไป
หรืออาจจะหนักข้อกว่านี้เรื่อย

กับคนที่เบียดเบียนเรามากมายเหลือเกิน

ก็ต้องหาวิธีที่จะทำให้วันหนึ่งข้างหน้า

ถ้าท้องขึ้นมาน้องจะปลีกตัวออกจาก
หัวหน้าครอบครัวแย่ๆแบบนี้ได้ยากขึ้นไปอีก

ถามตัวเองใหม่เมื่อสิ่งนี้เกิดขึ้นกับเราแล้ว

และช่วยเหลือค่ะหนึ่งสามศูนย์ศูนย์ก็มีสายด่วน
ที่ทำให้เรามีโอกาสได้พูด

จะมีน้ำหนักมากขึ้นแน่นอนถ้ามีหลักฐาน

แค่มีสติและเตรียมพร้อม
เราเลือกคนที่เราเจอไม่ได้

นี่คือสิ่งที่น้องต้องคิดและวางแผนได้แล้ว

เพราะว่าเราก็ต้องกระตันยูต่อเม็ดเงินที่เขาใช้เลี้ยงดูเรา

ต่อให้มีคู่ก็ต้องอยู่เป็นโสดให้เป็น
เพราะไม่รู้ว่าวันไหนเราต้องกลายมาเป็นโสดอีกครั้ง

เพราะผีพนันอย่างที่สามีของน้องเป็น
ไม่รู้สิพี่ไม่อยากให้น้องใช้ความอดทนไปเรื่อย

ยิ่งทำให้เขาเป็นคนที่เคยตัวมากขึ้นเรื่อย
เห็นไหมคะจะพูดจะเตือนอะไร
เขาใช้คำว่าเงินมาขู่เราว่านี่เงินเขา
คนเป็นสามีภรรยากันต้องเป็นทีมเดียวกัน

แต่รู้สึกว่าตอนนี้เราไม่ใช่ครอบครัวเดียวกับเขาแล้วนะ
เป็นแค่ผู้หญิงคนหนึ่งที่เขามองว่าไร้ค่าด้วยซ้ำ

แต่ถ้าบีเดินหน้าต่อไปด้วยความอดทน
ไม่มีใครสามารถช่วยน้องได้ถ้าน้องไม่ปกป้องตัวเองนะคะ
ลองดูซิคุยกับคุณพ่อคุณแม่บ้างได้ไหม

น้องต้องใช้ทั้งวิธีการวางแผน

หรือแม้แต่การคุยกับเขาแต่ละครั้ง

ว่าวันหนึ่งสิ่งเหล่านี้จะปกป้องน้อง
และทำให้น้องออกจากวงจรอุบาทนี้ได้
ง่ายขึ้นเอาใจช่วยน้องนะคะ
และมีวิธีการอื่นใดที่จะสามารถช่วยเหลือน้องได้
ถือว่าเป็นชุมชนที่เราสามารถช่วยเหลือกันได้
กับใครก็ตามทีที่โลกส่งคนโชคร้าย

เริ่มต้นปีใหม่เจอเรื่องหนักหน่อยนะคะ
แต่กับปัญหาบางปัญหามันเลือกไม่ได้จริง
เมื่อเจอวันนี้ก็ต้องสู้วันนี้

เจอกันใหม่ใน อี พี ต่อไป สวัสดีค่ะ How to รัก รักอย่างไรที่จะใช้หัว